มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องที่นครศรีธรรมราช
คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้กว้างขวางที่นครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
เป็นเจ้าของลานเทปาล์มถูกมือปืนบุกยิงดับคาสวนปามนะคะ
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยมือปืนก็ใจเย็นนะคะ
เฝ้าศพไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นก็แอบเข้ามอบตัวค่ะคุณผู้ชม
คือที่เฝ้าศพเพราะว่าเหมือนรอให้ตายสนิท
อ่าให้แน่ใจนะนี่คือที่เกิดเหตุค่ะสวนปาล์มน้ำมันที่อำเภอหัวไซ
ตอนที่ไปเนี่ยผู้เสียชีวิตคือแบบลักษณะนอนคว่ำหน้า
ใส่เสื้อยีนนะคะถูกยิงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดที่ศีรษะและลำตัวหลายนัดเลย
นายไตรพบเงินเลี่ยมค่ะอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นเจ้าของลานเทปาล์ม
แล้วก็เจ้าของสวนปามรายใหญ่เป็นผู้กว้างขวางล่ะนะคะ
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายไตรพบนะคะ
ผู้ตายภรรยาแล้วก็ในเอียดที่เป็นพี่ชายภรรยา
เข้ามาในสวนปามจะเอารถแบ็คโฮลมาตัดถนนในทำถนนในสวนเนี่ยนะคะ
จู่ในเสียนสุวรรณค่ะอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นลูกน้องเก่าเนี่ย
ก็บุกเข้ามาแล้วก็เจาะยิงนายไตรภพเนี่ยสองนัด
เขาก็พยายามวิ่งหนีแล้วก็ล้มนายเกษียณตามมาเจาะยิงซ้ำ
เอียดพี่ภรรยาเห็นเหตุการณ์พยายามจะเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกในเสียนหันกระบอกปืนเข้ามาใส่
แล้วยืนเฝ้าไม่ให้ผู้ตายไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ร่างของผู้ตาย
ยืนเฝ้าจนมั่นใจว่าเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นก็หนีออกจากสวนปาม
แล้วก็ในเวลาต่อมาก็เข้ามามอบตัวกับตำรวจสภ.เขาพังไกรค่ะ
มาถึงนี้วิ่งคือคือวิ่งในลักษณะว่าที่ล้มเร็ว ซึ่งแกตามมาซึ่งซ้ำ
ตามข้อมูลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าในเสียนคนนี้เคยเป็นลูกน้องของผู้ตาย
แล้วก็เคยมาดูแลสวนปาล์มให้
แต่ว่ามีปัญหาการขัดแย้งกันเรื่องของหวยใต้ดิน
แล้วในเสียนก็เคยถูกรอบยิงเมื่อปีห้าแปดแล้วรอดมาได้ก็ปักใจเชื่อ
ว่าผู้ตายเป็นคนสั่งยิงก็เก็บความแค้นเอาไว้
ผู้ตายเองก็ระวังมาตลอดนะคะกลัวว่าจะโดนปองร้าย
เข้ามาในจุดนี้เลยจนกระทั่งเข้ามาวันนี้แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการสอบสวนกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ